เพื่อนเนี่ยสละโสดในกลุ่มเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะคะ

ส่วนตัวเธอเองเนี่ยคบกับไฮโซฮิมก็มาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วตกลงเอายังไงดีคะบีค่ะ

คือแล้วประเด็นแบบเพื่อนแต่งงานไง
เป็นเราเราก็จะรู้สึกว่าเออเพื่อนไปหมดแล้วทำไมเหลือเรา
แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณบีเนี่ยจะรู้สึกแบบเราหรือเปล่า
จะต้องบอกว่าประเดิมปีรกามาได้ไม่นานนะคุณผู้ชม
รู้กันอยู่แหละว่าคนบันเทิงเนี่ยควงคู่สละโสดกันไปหลายคู่เลยทีเดียว
รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนซีของนางแบบสาวคุณบีน้ำทิพย์ก็ทยอยสละโสดกันเป็นว่าเล่นค่ะ
งานนี้บรรดากองเชียร์แม่ยกทั้งหลาย
บอกว่าเออไหนเพื่อนคุณบีก็แต่งแล้วแล้วเมื่อไหร่ถึงคิวคุณบีกับไฮโซฮิมดีคะ
คุณฮิมเนี่ยค่ะเป็นหวานใจนอกวงการนะคะก็บอกว่าอยากจะให้มีข่าวดีกันสักทีได้แล้วเพราะว่าคบกันมาพักใหญ่ๆแล้วเนาะ
งานนี้แต่ต้องบอกเลยว่ากองเชียร์น่าจะรอเกอร์

เพราะอะไรเธอบอกเลยว่าเรื่องเตรียมสละโสดเนี่ยไม่ได้คิดอยู่ในหัวเลย
แต่ลึกแล้วจริงเนี่ยก็อยากใส่ชุดแต่งงานเหมือนผู้หญิงทั่วไปเหมือนกันนะคะ
ไม่มีใครกล้าแซวเพราะบีแบบถ้าใครพูดเรื่องแต่งงานบีจะน่าดุ

ไม่กดดันเลยค่ะดีใจด้วยซ้ำค่ะเห็นใคร
แต่งงานเราก็ดีใจด้วยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่คุยเลยใช่ ค่ะ แสดงว่า ไม่ใช่เร็วนี้แน่นอน
ไม่ใช่เร็วนี้แน่นอนค่ะใช่ค่ะ

ก็แล้วแต่แหละก็จะต้องมีความฝันว่า

ดิฉันไม่รู้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เขาชอบพูดกันว่าผู้หญิงที่ได้ใส่ชุดแต่งงานบ่อยเนี่ย

ไม่เกี่ยวหรอกจริงก็มีหลายคู่ที่แบบเล่นละครใส่ชุดเจ้าสาว

แต่ดิฉันก็แอบลุ้นดิฉันใส่ชุดแต่งงานมาแล้วห้าครั้ง